ช่วงเวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
เราได้รับรายงานข่าวเศร้าของวงการเพลงไทยนะคะ
เราได้สูญเสียศิลปินแห่งชาติคุณสุเทพวงศ์กำแหงด้วยวัย แปดสิบหก ปีค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าร้อย
สุเทพวงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงขับร้องเพลงไทยสากล

บ้านเป็นบ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด ซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบสอง แยก เจ็ด กรุงเทพค่ะ
โดยมีร้อยตำรวจเอกสถาพรโสธิยิ้มรองสารวัตรสืบสวนสอบสวน
สนคลองตันพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าไปตรวจสอบ
เบื้องต้นการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต
สำหรับสุเทพวงกำแหงปัจจุบันอายุแปดสิบหกปีค่ะ
เป็นเจ้าของเพลงลูกกรุงภัยร้ออมตะหลายเพลงนะคะ
ด้วยน้ำเสียงที่หวานนุ่มทำให้ได้รับสมยานามว่าเป็นนักร้องเสียงขยี้แพรในฟองเบียร์
โดยก่อนหน้านี้ค่ะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะเป็นอาการเจ็บป่วยตามวัย
ซึ่งมีแฟนเพลงให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง
จนมาถึงข่าวเศร้าล่าสุดก็คือช่วงหกนาฬิกาที่ผ่านมาช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ก็คือการข่าวการเสียชีวิตของคุณสุเทพค่ะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ